คุณผู้ชมเชื่อเรื่องอาถรรพ์ของทางสามแพร่งไหม
หรือว่าเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับทางสามแพ่งไหม

นะครับแล้วคนขับก็ถอยรถหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มครึ่งได้นะคืนวันที่สิบตุลาคม
แต่ว่าเวลาในกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมมันไม่ได้ตรงกับเวลาจริง
อันนี้ข่าวเขาแจ้งแบบนี้ตรงนี้คือตลาดแม่วันลาอำเภอขลุง
จังหวัดจันทบุรีครับต่อมาเช้าวันที่สิบเอ็ดตุลาคมครับ
เจ้าของร้านไก่ย่างไส้กรอกอีสานนี่ร้านหนึ่งนะแล้วก็ร้านไก่ทอด
อีกร้านหนึ่งคือเปิดติดกันเจ้าของคนเดียวกันนะมาเปิดร้าน
โอ้โหมาเจอปั๊บละเนละนาดเข้าของพังหมดเลยนะ
โต๊ะเก้าอี้พัดลมเตาแก๊สเครื่องบดไก่เครื่องทอดไก่
อุปกรณ์ต่างถูกชนเสียหายโอ้โหเขาบอกว่ามูลค่าในสักสองหมื่นบาทได้
นี่แหละครับนางชะนิตาสุขสมเจ้าของร้านเล่าบอกว่าตอนเช้าเนี่ยเธอมาเปิดร้าน
ตกใจเดียวทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็ไปขอเขาเปิดกล้องดูกล้องตลาดอะนะ
โอ้โหพุ่งเข้ามาเลยนี่ตอนกลางคืนพุ่งพลวดเข้าไปเลย
คุณผู้ชมฮะโอ้ไม่มีเบรกเลยนะนะครับ นี่แหละเธอเล่าบอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนขับ
และเป็นผู้หญิงอายุสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีได้แล้วรู้ทะเบียนแล้วด้วยนะ
แล้วไปแจ้งความแล้วด้วยที่สพขลุงเดี๋ยวจะเอาโอ้โหพี่
พี่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยเหรอจะเอาเลขล็อกขายไก่นี่แหละ ยังไง
ไปเสี่ยงโชคนะครับวันที่สิบหกตุลาคมนี้

เลขอะไรพี่พี่บอกหน่อยสิ
ต้องจัดเนาะโอเคโอเค

เลขหกแล้วทำยังไงเราจะซื้อไงมีหกตัวเดียว

มั่นใจว่าหนึ่งหกเลยโอเคโอเค
ทำไมพี่ถึงมั่นใจว่าหนึ่งหกมันมีหกตัวเดียว
ค่ะทำไมตลาดตลาดเลขอะไรครับคุณผู้ชมฮะ
ใครที่ชอบตัวเลขตลาดเลขอะไร
นะตลาดหมายถึงว่าตีเป็นเลขอะไร
แล้วรถชนรถชนตีเป็นเลขอะไรครับ
มาผสมกับหกให้เบิร์ตหน่อยสิมาผสมกับหกให้เบิร์ตหน่อย

ก่อนหน้านี้ตลาดแห่งนี้นี่แหละครับคุณผู้ชม

ถูกรถพุ่งเข้ามาชนสามครั้งแล้ว
ครั้งแรกครับรถเก๋งพุ่งเข้ามาแต่เบรกไม่ทัน
ครั้งที่สองรถกระบะแล่นเข้ามานะครับ

จากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่หน้าตลาดนะครับ

โดยรถที่มาจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับ

โอ้โหมันก็สามารถจะขับตรงพุ่งเข้ามาได้แบบนี้
คุณผู้ชมดูเนี่ยทางสามแพร่งนะครับ
เทศบาลขลุงก็ติดตั้งนะจะติดตั้งสินะครับ
เพราะยังไม่มีจะติดตั้งกาดเร็วเนี่ยครับ
บังสายตาไว้หน่อยนะฮะ
หรือไม่ก็นะครับติดไฟกระพริบด้วยไหม

เพิ่มความปลอดภัยให้คนขับรถนะครับผ่านจุดนี้
ตำรวจสภขลุงเดี๋ยวจะเรียกคนขับรถเก่งคันนั้นน่ะนะ

มาสอบปากคำซิแล้วชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นครับ